นายกก็สั่งทุกหน่วยงานครับเร่งไปดูแลและก็ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยทันทีหลังน้ำลดให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติดังเดิมครับ
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้รับทราบรายงานสถานการณ์น้ำท่วมลุ่มน้ำเจ้าพระยาล่าสุด
หลังกรมชลประธานได้ปรับลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลง สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทำให้ระดับน้ำในพื้นที่ท้ายเขื่อนลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
รวมทั้งติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำบริเวณปากแม่น้ำท่าจีนแล้วก็ปากแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับ
เพื่อบังคับให้ไหลลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็วขึ้น
คู่กันกับการระบายน้ำออกจากทุ่งทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา
เริ่มต้นที่ทุ่งบางรกรรมตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
แล้วก็จะดำเนินการต่อไปอีก สิบสอง ทุ่งตอนล่างในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้
โดยย้ำว่าน้ำที่ถูกระบายออกมาจะเข้าสู่ระบบชนรับประทาน
แล้วก็จะระบายกระจายออกไปยังฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
ซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่แล้วนะครับ
จากนี้ก็ยังสั่งการผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทย
ไปยังแต่ละจังหวัดให้เร่งสำรวจประเมิน
และจะทำบัญชีความเสียหายให้ครอบคลุมทุกด้าน
ทางด้านชีวิตครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกราย
ด้านการประกอบอาชีพด้านที่อยู่อาศัยด้านการเกษตร
ด้านสิ่งสาธารณูประโยชน์ต่าง
เป็นสิ่งสาธารณประโยชน์เพื่อให้ความช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยแล้วก็ฟื้นฟูความเสียหาย
ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
ทางด้านของนายสมเกียจประจำวงอธิบดี
กรมชนรับประทานเปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่มีน้ำไปซอกกระสอบทรายจนพังลงไป
แล้วก็ไปกัดซอสถนนขาดระยะทางยาวประมาณสามสิบเมตร

ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมไร่นาประมาณ สองพันแปดร้อย ไร่

ล่าสุดประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเป็นหน่วยงานท้องถิ่นเร่งซ่อมแซมถนน
โดยกรมชนก็สั่งเครื่องมือระบายน้ำ
เพื่อลดความเสียหายกับเกษตรกรให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนแผนการระบายน้ำภาคตะวันออกเชียงเหนือหรือภาคอีสานเบื้องต้น
ระดับน้ำที่ขอนแก่นคาดว่าจะลดลงอีกไม่นาน

ขณะเดียวกันก็ตั้งเป้าที่จะระบายน้ำในทุ่งนาให้ได้ในประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง
ขณะที่สถานการณ์น้ำในภาคใต้
ปริมาณน้ำฝนอยู่ในช่วงของฤดูกาล
แต่ว่ากรมชนเองก็จะติดตามสภาพอากาศ

เพื่อเตรียมรับมือให้อย่างทันท่วงทีครับ